กลับมาที่เบรกนี้นะคะมากันที่นักร้องหนุ่มแกงส้มนะคะ
บอกเลยว่าตอนนี้เป็นบงเป็นบอสแล้วนะคะมีน้องหนูนะคะ
จากนี่เลยค่ะโครงการดีที่เขามาฝึกเด็กนะให้เป็นนักร้องให้เป็นศิลปินกันนะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็เลยขอคว้าตัวมาอัปเดตกันสักหน่อยนะคะ
แล้วก็ตอนนี้เป็นบอสแล้วด้วยนะคะแล้วเขาเมาส์มาว่าเป็นบอสแสนดุค่ะ
ด่าเด็กเนี่ยร้องไห้เลยนะคุณผู้ชมเออแล้วเขาก็ไปเมาส์ว่าเออเนี่ยเหมือนกับพี่บอยถกลเกียรติหรือเปล่าที่เป็นเจ้านายเก่าอะ
งานนี้แกงส้มบอกรู้ซึ้งแล้วนะคะว่าความเป็นบอสนะความเป็นเจ้านายเป็นยังไง
แล้วก็ยืนยันว่าที่ไม่ต่อสัญญานะคะแม้จะไม่ต่อสัญญาเนี่ยก็ไม่เคยอกตัญญูแน่นอนค่ะ
ตอนนี้เราอายุเท่านี้เรายังมีแรงยังมีไฟที่จะทำแล้วถ้าเกิดน้องวันหนึ่งเขาประสบความสำเร็จได้
มันเป็นเรื่องน่าภูมิใจนะที่แบบให้คนกลุ่มนึงเขาประสบความสำเร็จได้เพราะเราอะ
เป็นความรู้สึกพี่บอยปั้นเด็กเดอะสตาร์มาแล้วแบบเขาประสบความสำเร็จทีละคนทีละคน
เราก็รู้สึกว่าเขาก็น่าจะมีความภูมิใจแล้วเรารู้สึกว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่
ถ้าวันนี้เรายังไหวเราก็ขอทำตรงนี้ให้เต็มที่ก่อน
ทุกวันนี้ผมเจอพี่บอยผมแบบพี่ผมแบบขอบคุณมากที่แบบว่าดุด่าผมในวันนั้น
คือวันนี้ผมแบบแข็งแกร่งแล้วก็สามารถส่งต่อความแข็งแกร่งนี้กับน้องได้
เหมือนเดิมครับพี่บอยก็ยังเป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆครับ น้อง
น้องหนูนะคะบอกไว้เลยว่าที่ผู้ใหญ่เขาดุนะคะที่เขาว่าเนี่ยเพราะเขารักเพราะเขาหวังดีจริงๆอันนี้รู้ซึ้งโตมาถึงรู้ซึ้งนะคะ ใช่ค่ะ